ที่เราเสนอข่าวไปบอกว่ามีคนที่เป็นคุณลุงอายุหกสิบสองปี
ถูกไปเสียชีวิตตอนที่ตัวเองกำลังกรีดยาง
ตามหาตัวตกลงใครเป็นคนก่อเหตุกันแน่
ล่าสุดรู้ตัวแล้วจับกุมได้ด้วยนะคะ
นี่แหละค่ะเจ้าตัวรับสารภาพด้วยและที่สำคัญเป็นญาติกันด้วยนะ
มาจากปมเรื่องอะไรเขาบอกเขาถูกล้อเลียนแล้วมันเก็บเป็นความฝังใจความแค้น
ไม่ได้ตั้งใจจะทำให้ถึงตาย อะแต่ว่าเขาตายนะคะ
ตำรวจภูทรห้วยยอดจังหวัดตรังค่ะสุดท้ายจับกุมได้แล้วนะ
นายทวีศักดิ์สิงห์มณีค่ะอายุสี่สิบสองปี
พอจับได้เสร็จพาไปทำแผนเลยค่ะไปชี้จุดซุกซ่อนปืนเนี่ยนี่แหละ
เขาก็ทำท่าให้ดู เป็นปืนลูกซองยาวไทยประดิษฐ์ที่อยู่ในป่าค่ะ
ทีนี้พอทำตัวเนี่ยไปประกอบทำแผน
แล้ว คือไปจับมาได้เมื่อคืนที่บ้านพัก อย่างที่บอกว่าถ้าย้อนกลับไป
เหตุการณ์ในเกิดสิบสี่มีนาคมนะคะ ตัวผู้ก่อเหตุเขาใช้อาวุธปืนนะ
ยิงคนตายก็คือนายสมจิตวิมลเมืองอายุหกสิบสองปีตอนที่ถูกยิงเนี่ย
นายสมจิตเนี่ยเขากำลังกรีดยางพาราอยู่ กระสุนเนี่ยไปเข้าที่บั้นท้าย
หลังจากนั้นพอเขาก่อเหตุเขาวิ่งคือเขาก็นี่แหละค่ะ
คือเขาบอกว่าคนตายเนี่ยพอถูกยิงวิ่งหนีไปล้มลงเสียชีวิตตรงริมถนน
เหตุเกิดเช้ามืดนะคะอย่างที่บอกสิบสี่มีนาคม
ทวีศักดิ์เนี่ยมือยิงรับสารภาพแบบนี้บอกเขายิงจริง
และที่สำคัญก็เป็นญาติกับเขาเนี่ยแหละในสมจิต
โกรธแค้นถามว่าไปโกรธแค้นเขาเรื่องอะไรชอบโดนล้อ
โดนล้อเพราะเขาเนี่ยมีปมด้อยที่ตัวเองพิการขาลีบ
แล้วมักจะถูกนายสมจิตคนตายเนี่ยล้อแบบนี้อยู่บ่อยๆต่อหน้าคนอื่น
เขาเก็บเป็นปมแค้นฝังใจมานาน วันก่อเหตุเนี่ยเอาจริงๆไม่ได้ตั้งใจจะยิงจนตาย อืม
จะยิงที่ขาตั้งใจยิงที่ขาเพราะอยากให้นายสมจิตเนี่ยขาพิการเหมือนตัวเขาบ้าง
แต่กระสุนมันพลาดไปโดนเข้าที่บั้นท้ายของนายสมจิตจนทำให้เสียชีวิต
พ่อของคนก่อเหตุนะคะพ่อของนายทวีศักดิ์บอกแบบนี้ว่า
เอาจริงก่อนหน้านี้เนี่ยลูกชายเนี่ยก็เคยคบหามีภรรยามีลูกด้วยกันสองคนก็หย่าร้างกันไป
ต่อมาลูกก็มีภรรยาใหม่อีกคนนึงแน่นอนว่าปมก่อเหตุก็เชื่อลูกแล้วนะ
เพราะว่าอาจจะไม่พอใจจริงๆที่ถูกเนี่ยคนตายล้อเลียนบ่อยๆเรื่องของความพิการขาลีบ
ถูกล้อต่อหน้าคนอื่นอย่างร้านค้าในชุมชนบ้างมีคนอยู่เยอะ
แล้วถึงขั้นที่เหมือนกับว่าเคยถูกล้อว่าก็ที่เมียเก่าเลิกไปก็เพราะพิการแบบนี้
แล้วพิการขาลีบเนี่ยจะไปเอาเมียใหม่ทำไม
เขาก็เลยมองว่าลูกชายน่าจะเก็บความแค้นฝังใจมาค่ะ
นี่มันหล่อเลียนว่ามันปีการมั้งเนี่ยเมียเอาตายได้ปีการ เอาตายได้ทำแล้วก็อย่าแกล้งเรียกมันเปือนคนดีๆ หล่อเลียนนะฮะส่วนตายเมียเรื่องเมียก็เลิกเลยเมียก้อนเลิกซึ่งรู้ว่าต้องคนลำบากซึ่งอ้าวไม่มาแล้ว อ้าวไม่ตายได้ปีการเมียเลิกแล้วแต่เรื่องหล่อเลียนนะ ก็ให้ข้อมูลแบบนี้ว่าลูกน่าจะโดนล้อว่ามีเมียใหม่แล้วเมียใหม่ก็เลิกอีกหรอก

แต่มุมหนึ่งก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับทางผู้ตายเขาด้วยนะ
เพราะเขาไม่สามารถมาชี้แจงอะไรได้แล้ว